คือเด็กคนนี้ขี่รถจักรยานเพิ่งออกมาจากบ้านได้สักประมาณสิบเมตร
มาเจอชายแปลกหน้าคนหนึ่งมีลักษณะอ้วนเตี้ยแล้วก็ดำ
คนนี้เดินเข้ามาหายิ้มใส่
แล้วก็ชวนเด็กชายนะฮะเข้าไปในที่รับตาคน
จากนั้นนะครับบังคับให้เด็กชายไปที่ห้องน้ำภายในวัด
แต่พอเข้าไปในวัดเจอพระหลายรูป
ก็เลยบังคับเด็กชายให้ไปป่าข้างวัด
แล้วจากนั้นผู้ชายคนนี้งัดอวัยวะเพศให้เด็กชายอม
คือต้องบอกด้วยว่ามือข้างหนึ่งบีบคอเด็กอยู่ด้วย
คือบังคับขู่เข็นให้เด็กกระทำแบบนี้นะครับ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีหลังจากได้รับแจ้งเหตุชาย
ใช้กำลังบังคับขืนใจเด็กชายวัยสิบสามปี
ในซอยพรมประสิทธิ์สองชุมชนหนองตุตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ก็เลยรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
สอบถามยายของเด็กก็ให้การว่าช่วงค่ำเมื่อวานนี้คือหลานชายถูกคนร้าย
เป็นชายอายุสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี รูปร่างอ้วนเตี้ยแล้วก็ผิวดำ
เสื้อกระหนาวสีเหลืองกางเกงยีนขายาวพูดภาษาไทยสำเนียงอีสาน
เดินเข้ามาหาหลานชายเพราะว่าหลานชายกำลังปั่นจักรยานเล่นอยู่หน้าบ้านนะครับ
โดยห่างจากบ้านแค่ประมาณสิบเมตรจากนั้นคนร้ายเนี่ยเดินยิ้มมาให้ก่อนตรงเข้าหา
คือตัวเด็กชายหรือหลานชายก็เล่าให้คุณยายฟังบอกว่าตอนนั้นคิดว่าเขาจะมาถามทาง
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็บอกเด็กบอกว่าพาไปที่รับตาคนหน่อยเด็กก็ยังคิดดีอยู่นะคุณ
นึกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยจะไปหาที่สูบบุหรี่ นะฮะเพราะว่าถ้ายืนอยู่ริมถนนสูบบุหรี่
เดี๋ยวจะเหม็นคนอื่นผู้ชายคนนี้อาจจะหาที่สูบบุหรี่เด็กก็เลยพาไป
จากนั้นเท่านั้นเองนะครับผู้ชายคนนี้กอดหอมบีบคอ
แล้วก็บังคับให้ไปที่ห้องน้ำของวัด แต่ว่าพอเดินเข้าไปที่ห้องน้ำของวัด
แถวนั้นพระสงฆ์ก็อยู่เยอะเนรก็เห็นผู้ชายคนนี้นะครับก็เลยพาเด็กไปที่ป่าข้างวัด
เป็นป่าละเมาะข้างทางเดินลึกเข้าไปประมาณยี่สิบเมตร
ห่างจากบ้านไปตั้งสี่ร้อยเมตรแล้วนะฮะแล้วก็จอดจักรยานไว้ริมถนน
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ถอดเสื้อผ้าของเขาเองแล้วก็ถอดเสื้อผ้าของหลานออก
บังคับให้หลานอมนกเขาสลับกันกับคนร้าย
คือประมาณ สามสิบ นาทีนะครับแต่ไม่สำเร็จความไคร่
ขู่เด็กชายว่าห้ามนำเรื่องไปบอกใครไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย
จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็หลบหนีไปส่วนจักรยานของเด็กก็หายไปด้วยนะครับ
กางเกงยีน แจ้งตำรวจให้ หน่อย ถูกข่มขืน อืม เออ

เคยได้ยินอะมันไม่เคยเจอน่ะ อันเขาก็ว่า ขี่รถเล่นอะมันบีบคอมันบีบคอ จะให้ไปที่รับ
รับก็เลยโทรแจ้งตำรวจ ไม่น่าจะเกิดขึ้นยายก็ใจหายเนาะ ถ้าเป็นผู้หญิงดีมันไม่ฆ่าตายนะลูก ไม่ฆ่าตายมันดีแล้ว มันให้อมของมันอะอมนกเขาของ มันอะมัน ครับ อย่างเงี้ย ครับ อืม อ๋อ อ๋อ

พ่อแม่ของเด็กแยกทางกันตั้งแต่หลานอายุหกเดือนแล้ว
คุณยายกับคุณตาก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กจนโตนี่แหละครับ
แล้วก็วันที่เกิดเหตุในช่วงเย็น
หลานชายเอาจักรยานปั่นไปขี่เล่น
ไม่เห็นหลานขี่กลับมาสักทีนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าหลานวิ่งกลับมาบ้าน

ได้ไปบอกเพื่อนบ้านออกมาดูบริเวณที่เกิดเหตุ
คนในชุมชนนะคุณพอรู้ว่ามีเหตุการณ์โรคจิตเนี่ย
ก็หวาดภาวะแล้วก็บอกว่าอยากให้ตำรวจจับชายโรคจิตคนนี้ให้ได้นะครับ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ตำรวจพบชายวัยรุ่นปั่นจักรยานของเด็ก
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสองร้อยเมตร

และรู้จักกับเด็กผู้เสียหายในร้านเกม
กำลังจะปั่นจักรยานไปส่งคืนที่บ้าน
เพราะเห็นจักรยานคันนี้มันจอดทิ้งไว้
โดยเด็กชายผู้เสียหายยืนยันว่ารู้จักกัน

และผู้ชายที่ปั่นจักรยานของน้องเอามาคืนที่บ้านเนี่ย
ไม่ใช่คนร้ายไม่ใช่โรคจิต

ที่มาให้อมนกเขานะครับ
ก็สรุปแล้วผู้ชายคนที่เอาจักรยานมาให้เนี่ย

รู้จักกับเด็กและเอาจักรยานที่ถูกทิ้งไว้

ตอนนี้ตำรวจก็เลยต้องเร่งติดตามตัวชายที่ก่อเหตุ

ไม่งั้นชาวบ้านเขาหวาดภาวะกันเพราะว่ากระทำกับเด็กนะครับ